เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้สนุกสนานเหมือนเดิม
และที่สำคัญเรามีวิธีคลายร้อนมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ยังไม่ทันจะเมษาเลย
มันจะร้อนอะไรขนาดนี้
คือคนอย่างเราเนี่ยว่าร้อนแล้วคุณผู้ชม
บรรดาสัตว์อย่างเจ้าลิงจ๋อลิงเจี๊ยกลิงจ้อนเนี่ยนะ

คือเขาจะทนไหวกันได้ไงยิ่งเป็นลิงภูเขาเนี่ย
ทนไม่ไหวแน่นอนเดี๋ยวไปดูวิธีคลายร้อนของลิงจอน
จรกันค่ะ โอ้โหนี่

เป็นอย่างนี้นี่เองลิงจ้อนผมก็ว่านึกว่าลิงสายพันธุ์อะไร
มันร้อนจริงคุณค่ะ
ไปกันที่วัดถ้ำปลาอำเภอแม่สายจังหวัดเจียงไฮเจ้า

เขาบอกว่าสภาพอากาศที่นี่โดยเฉพาะกลางวันนะคุณค่ะ
ร้อนจัดมากร้อนขนาดที่ว่าเจ้าถิ่นสองร้อยกว่าตัวของที่เนี่ยทนไม่ไหวแล้ว
นี่ค่ะต้องลงจากภูเขามาคลายร้อนด้วยกัน
ทานน้ำใสที่ไหลออกมาจากปากถ้ำใต้ภูเขาหินปูนภายในวัด
มาเป็นสระว่ายน้ำ

ส่วนตัวแต่ก็หลายตัว

ฝูงลิงทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ก็ออกมาแหวกไหว้ดำผุดดำโผล่ดำไหว้กันอยู่อย่างสนุกสนานแบบนี้
บ้างก็เกาะปีนไปไต่พ้าบ้างก็จับกันตัวรวมกลุ่มกระโดดลงน้ำมาเป็นทีมเหมือนเด็กอะเนาะคุณเนาะ
ดูไปดูมาก็เหมือนมนุษย์เหมือนกันนะเหมือนคนนะเป็นภาพที่สร้างความสุขแล้วก็เพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ก็เลยทำให้ผู้คนที่เห็นเนี่ยซื้ออาหารกับขนมมาแจกลิงไงคือเห็นแล้วก็เอ็นดูอะไรแบบนี้
งานนี้นอกจากจะได้คลายร้อนแล้วเนี่ยนะได้กินฟรีด้วยอะ
จ่ออะไรก็ไม่รู้ว่ากินฟรีอะดูดิฉันชอบมากเวลาเขาเล่นน้ำกันเขามีแบบถีบกันลงน้ำด้วยนะ
หยอกล้อหยอกล้อกัน เดี๋ยวไปดูการลงน้ำของเจ้าลิงจ๋อกันจ้า
ดีนะลิงลงไปลงไปแบบนั้นเนี่ยคนเห็นบางทีอิจฉาอยากโดดตามลิงลงไป ได้ได้โดดตามก็ได้แต่โดนลิงลุม
กลัวอย่างเดียวคือกลัวลิงโผล่

โดดลงไปตุ้ม ลิงโผล่เลย ก็ระวังดีเออลิงโผล่

เออใช่ จะได้ไม่โผล่ มันก็จะโล่งไป